คุณผู้ชมคะย้อนไปสักประมาณสี่เดือนก่อนมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะแล้วก็ใครได้เห็นคลิปนี้เนี่ย
เขาบอกว่าคือขอประนามขอสาบแช่งผู้ชายที่เป็นชายแท้มาก่อเหตุทุบตี
แฟนตัวเองคือ กระหน่ำเลยอะค่ะและในที่ทำงาน
ไปทุบตีในที่ทำงานด้วยนะคะคลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าตามคลิปให้ฟังกันเลยค่ะ
เนี่ยนะคะ มาจอดแบบนี้ค่ะจอดอยู่ที่หน้าโชว์รูมซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่โชว์รูมแห่งหนึ่งนะคะ
ในจังหวัดสตูนแล้วเดี๋ยวสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะผู้หญิงเนี่ยออกมานะเนี่ยลงมาแล้วค่ะ
วิ่งออกมานะคะหนีการทุบตีของผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะคะลาก
ฉุดกระชากลากถูจิกหัวรัวหมัดตบไม่ยั้งเลยนี่ไง ถีบหน้าผู้หญิงอะค่ะผู้ชายแท้ๆค่ะคุณผู้ชม ถีบหน้าด้วยอะ
แล้วลากออกไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเองก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามปรามก็กลัวแล้วค่ะว่าเดี๋ยวผู้ชายมันบ้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีมีดมีปืน แล้วถูกลูกหลงหรือเปล่านะ คะ ค่ะ ค่ะ
พอคลิปนี้เนี่ยมันถูกแชร์ออกไปสักประมาณสี่เดือนก่อนเนี่ยเขาก็รุมประนามผู้ชายเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นหน้าชัดๆกันเลยนะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ทำแฟนตัวเองที่เป็นผู้หญิงเพศแม่เพศที่อ่อนแอกว่าเนี่ยนะคะ ดูลักษณะของมันที่มันทำนะทำกับผู้หญิงได้ลงคอค่ะ
ถามว่าเอาคลิปนี้มาให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งทำไม เพราะผู้หญิงคนนี้ที่เธอถูกกระทำก็คือนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ สามสิบ ปีเนี่ยคุณผู้ชมขา
ล่าสุดเนี่ย เธอเสียชีวิตลงแล้วนะคะจากฝีมือของแฟนเธอนั่นแหละค่ะจากฝีมือของผู้ชายเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่สักครู่เนี่ยแหละค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เธอเสียชีวิตเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อสี่เดือนก่อนนะ อันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่สดๆร้อนๆที่สามีเธอไปทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตีบีบคอแล้วหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บผู้ชายเนี่ยก็หลบหนีไปส่วนฝ่ายหญิงเสียชีวิตแล้วนะคะคือเพื่อนในที่ทำงานของฝ่ายหญิงเนี่ยเล่าค่ะ ให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณสุกัญญาคนที่เสียชีวิตเนี่ยเธอก็มาเคยนะเคยมาปรึกษาเพื่อนร่วมงานนั่นแหละค่ะ
บอกว่าแฟนเธอเนี่ยเป็นคนใจร้อนแล้วก็มักจะถูกทำร้ายร่างกายบ่อยเพื่อนแล้วก็คนใกล้ชิดก็พยายามบอกว่าให้สุกัญญาเนี่ยเลิกยุ่งกับสามีเถอะเลิกกับสามีไปเถอะเพราะว่าถูกกระทำแบบนี้เนี่ยคืออย่าไปอยู่กับมันเลยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณสุกัญญาไม่เลิกนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเธอรักไงฮะเธอรักเธอก็เลยยอมทนแต่สุดท้ายเธอกลายเป็น
ศพแล้วนะคะคุณผู้ชมแสดงความเสียใจกับครอบครัว